ต่อกันที่ความเคลื่อนไหวกีฬาอื่นที่น่าสนใจกันครับ
นักวอเล็กบอลหญิงทีมชาติไทยเดินทางเข้าพักนะครับที่โปแลนด์เข้าพักที่โปแลนด์เจ้าภาพจัดเตรียมให้
และได้ลงซ้อมที่สนามจริงเมื่อวานนี้
โดยสาวไทยต้องปรับสายตาให้ชินกับแสงที่ค่อนข้างสว่างในสนาม

รวมถึงปรับความรู้สึกให้คุ้นเคยกับบรรยากาศให้มากที่สุด
ส่วนการซ้อมนะครับยังเน้นการเสิร์ฟและการรับเสิร์ฟ
ทบทวนทักษะพื้นฐานในแต่ละตำแหน่งและการลุกแบบผสม
นัดแรกไทยจะพบกับเซอร์เบียวันพรุ่งนี้นะครับเวลาสี่ทุ่มตามเวลาประเทศไทย
สมาคมกีฬารักบี้ฟุตบอลแห่งประเทศไทยแถลงแผนงานปี สองพันห้าร้อย
หมายสำคัญคือการป้องกันแชมป์ลักบี้เจ็ดคนของทีมหญิง
ในซีเกมปลายปีนี้ที่ฟิลิปปินส์
พันธุ์ตำรวจโทกุณฑลประจวบเหมาะนายกสมาคม
มั่นใจว่าทีมหญิงไทยจะคว้าเหรียญทองได้
ขณะที่ทีมชายจะเข้าถึงรอบชิงชนะเลิศ
แต่จะได้เหรียญอะไรต้องรอลุ้นนะครับ

ที่ทำให้รักบี้ไทยพัฒนาอย่างต่อเนื่อง
โดยเฉพาะทีมหญิง เจ็ด คนนะครับที่มีลุ้นไปโอลิมปิก สองพันยี่สิบ ที่ญี่ปุ่น
ซึ่งต้องขับเคี่ยวกับจีนและคาซักสถานในรอบคัดเลือกเดือนพฤศจิกายนนี้
เจ้าของเข็มขัดจากเข็มขัดแชมป์นะครับจากสหราชอาณาจักรและชมคู่มวยอีกมากมายนะครับ
ไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง ถ่ายทอดสดคืนวันพรุ่งนี้เวลา สี่ทุ่มครึ่ง